ไปดูอุบัติเหตุนะครับรถพยาบาลเนี่ยกำลังจะพาผู้ป่วยจิตเวทนะครับ
ไปรักษาตัวแต่ยังไม่ทันจะถึงโรงพยาบาล
แม่รถบรรทุกหกล้อพุ่งชนท้ายซะก่อนพยาบาลเอ่ยผู้ป่วยเอ่ยญาติเอ่ย
ได้รับบาดเจ็บฮะนี่ฮะ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นตอนหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ
บนถนนสายเอเชียนะครับพัทลุงตรัง บริเวณบ้านนะครับ
ฝั่งขาเข้าตัวเมืองพัทธลุงอำเภอเมืองพัทธลุงครับ
ที่เกิดเหตุมีรถตู้ทะเบียนนหนูขอไข่สองสี่หกสี่ตรังฮะ
เป็นของโรงพยาบาลย่านตาขาวมาจากตรังนะฮะเอาผู้ป่วยจิตเวชไปส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาล
ผู้ป่วยจิตเวทในจังหวัดสงขลาครับรถตู้เนี่ยกระเด็นไปจอดนู่น
หยุดอยู่ที่เกาะกลางถนนนะฮะท้ายรถตู้เนี่ยถูกชนได้รับความเสียหาย
ส่วนพยาบาลญาติและผู้ป่วยที่อยู่บนรถตู้เนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยฮะ
ห่างออกไปมีรถบรรทุกหกล้อทะเบียน ศูนย์ แปด แปด หก หก หก พัทลุงจอดอยู่
ด้านหน้าได้รับความเสียหายครับคุณผู้ชมครับนายเฉลิมพลทิพย์สิงห์อายุสี่สิบเจ็ดปี
คนขับรถบรรทุกนะฮะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถตามหลังรถของ รถพยาบาล
ด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่จังหวะนั้นเนี่ยรถพยาบาลชะลอความเร็วครับ
ทำให้เบรกไม่ทันถนนมันลื่นลื่นถลายปื๊ดชนท้ายรถตู้เลย
หลังเกิดเหตุรถพยาบาลของโรงพยาบาลพัทลุงนะครับมารับผู้ป่วยพยาบาลแล้วก็ญาติผู้ป่วยนะครับ
ไปพักที่โรงพยาบาลพัทธลุงก่อน แล้วก็นำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่จังหวัดสงขลาครับ